ชาวเน็ตอัดคลิปเอาไว้ได้แล้วก็มานำมาฟ้องกันในโลกโซเชียล
พนักงานขับรถรับส่งพนักงานของนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรี
เขาบอกว่าขับรถพฤติกรรมแบบนี้ดีหรือเปล่าหวาดเสียวเหลือเกิน
ทำไมขับรถประมาทไปดูกันก่อนว่าประมาทขนาดไหนค่ะ
นี่แหละ ฮะลูกศรชี้เลยก็คือคันที่ เป็นคันที่เรากำลังจะกล่าวถึงเนี่ย นี่
ใช่ค่ะบันทึกไว้ได้จากกล้องหน้ารถนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ผู้ใช้งาน YouTube รายหนึ่งค่ะ เผยแพร่คลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถ
บันทึกเหตุการณ์ที่จังหวัดปราจีนบุรีกำลังขับรถตามรถสองแถว
รับส่งพนักงานบริษัทในนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนค่ะ
ขับรถหวัดเสียว คล้ายๆกับพยายามขับรถแซงคันหน้าตลอดเวลา
ทั้งๆที่มีรถสวนทางในเลนฝั่งตรงข้ามนะคะ
สวนทางแทรกไม่พอยังมีการเบรกชะลอแล้วก็ปาดซ้ายขวาเป็นระยะอีกด้วยค่ะ
ชาวเน็ตที่ได้ชมคลิปนี้ก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาแหละครับ
แม่บางรายถึงก็บอกคนขับรถรับส่งพนักงาน
ขับรถประมาทขาดสติเห็นใจพนักงานที่นั่งอยู่ท้ายรถ

บางส่วนก็ระบุอีกบอกว่าภาพช่วงต้นคลิปเนี่ย
การรับส่งพนักงานแซงขึ้นมาเนี่ย

ไม่ยอมให้แซงผมสังเกตได้นะ
นี่แปลว่าเมื่อคุณไม่ได้มีน้ำใจแบ่งปันให้แก่กัน

เลยเปิดปาดกันไปมาแบบนี้นะคะ

ที่ตั้งกล้องให้เราเนี่ย ก็ไม่ยอมคันนี้ด้วย นี่

เปิดไฟเลี้ยว แต่ก็ เร่งเร่งอยู่ เร่งอยู่ พอจะเปิดไฟเลี้ยวไม่ให้ เขา

ใช่ค่ะ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะ
ก็เลยได้ติดต่อไปสอบถามกับเจ้าของคลิปค่ะ
ก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม
บริเวณตำบลดงกระทงยามอำเภอเมืองศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
โดยก็พบเห็นบ่อยครั้งนะคะที่รถรับส่งพนักงาน
มีพฤติกรรมขับรถหวาดเสียว มักจะขับรถเร็วแซงรถหลายๆคัน
ซึ่งขณะนี้ก็ได้นำคลิปวิดีโอไปใช้เป็นหลักฐาน
เพื่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
ซึ่งทางตำรวจก็แจ้งว่าถ้าเจอพฤติกรรมแบบนี้อีกเนี่ย

นี่นะชาวศรีมหาโพช่วยบอกด้วยนะฮะถ้าพบเห็นแบบนี้นะฮะ
ขณะที่นางสาวยุพาเหล็กเพชรผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล
ซึ่งก็เป็นผู้ดูแลพนักงานขับรถในคลิปนี้

รับทราบแล้วค่ะถึงพฤติกรรมของคนขับรถค่ะ
โดยพนักงานขับรถไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทนะคะ
แต่เป็นผู้รับจ้างบริษัทมาอีกทีนึง
เข้ามารับเหมารับส่งพนักงานของบริษัท
ทีนี้จะเร่งตรวจสอบหาข้อเท็จจริง
หากผิดจริงทางบริษัทจะมีมาตรการ

ก็คือเลิกจ้างบริษัทรับเหมานี่แหละครับ อืม
ก็ดูจากภาพแล้วมันก็ เห็นเห็นกันอยู่นะฮะ หวาดเสียว อยู่